Summer ไหมฮะ And the
Oscar goes to Casey Affleck. เคซีแอฟนะครับเป็นไปตามคาดนะครับ นี่เป็นการเข้าชิงครั้ง

โรเบิร์ตฟอร์ด และมาได้ออส
นะครับเพิ่งได้รางวัลบาฟต้ามาหมาดๆด้
วยสำหรับเคซี่แอฟเฟล็กรวมถึงแซง
Award นะครับ วันนี้ถ้าเราจะรวบรวม
คนที่ได้ออสการ์ตัวแรกนี่เยอะนะคะคืนนี้

เบนแอฟเฟล็กนะครับเคซีแอฟเฟล็ก
Means so much to me. Thank you. มันมีความหมายมากครับ